ส่วนกระแสดราม่าที่ข้ามวันข้ามคืน
คนก็จับจ้อง
จะเคลียร์กันยังไงจะเคลียร์กันได้ไหมด้วย
คุณอิงฟ้ากับบอสนวัฒน์ฮะ

ปิดห้องคุยกันคุยอะไรบ้างไม่มีใครรู้

อิงฟ้าวราหะกับบอสนวัดอิสระไกรศีลครับ

ดูสีหน้าก็รู้ดูตาก็ออก

รักป๊าป๊ายิ้มแก้มแตก

ขอโทษใครหลายคนที่ทำให้
ผิดหวังและแน่นอนว่า
จะกู้มันขึ้นมาใหม่ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม

ขอบคุณความเป็นห่วงและหวังดีจากผู้ใหญ่หลายท่าน
พี่น้องแฟนคลับรักที่สุด
และขอบคุณคำดูถูกและการซ้ำเติม
ที่ทำให้ไฟในตัวอิงฟ้ามันกลับมาเดือดอีกครั้ง
ไม่เคยลืมแต่จำไว้เป็นบทเรียนครับ
หลังจากมีดราม่าอิงฟ้านะครับไปพักผ่อนที่สิงคโปร์
กับดาราดาราสาวหล่อนะครับตินาสุพนาศใช่ไหม

แล้วก็ไม่ได้แจ้งบริษัทนะครับ

ที่จะจัดเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
ทำให้บอสนวัฒน์นะครับออกมาไลฟ์ไม่พอใจ
ซึ่งอิงฟ้าก็ไลฟ์ระบายความในใจทั้งน้ำตา
ทำให้กระแสดราม่าโอ้โหมันไม่จบสิครับ
จนทัวร์ไปลงทั้งอิงฟ้าและตินานะครับ
ว่าอิงฟ้าเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเลยนะ
ล่าสุดสามทุ่มที่ผ่านมาบอสนวัฒน์ไลฟ์อีกครั้งครับ
เฟซบุ๊คชี้แจงว่าอิงฟ้ามารับสารภาพทั้งหมดว่า
สิงคโปร์กับคุณตินาแล้วก็พี่สาวจริง
แต่ขอโอกาสที่จะไปต่อขอทำงานกับบอสต่อ
และมีเป้าหมายคือการชิงมงกุฎ
แต่คิวงานและการไปทำธุระส่วนตัว
หรือทำอะไรก็แล้วแต่ น้องต้อง report ผมก่อนทำ
ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัว
หรือเรื่องงาน อันนี้คือสิ่งที่เราตกลง
ส่วนของตอนอ น้องก็รับปากในระดับหนึ่ง
นะครับ ผมก็ต้อง
ต้องฝากทุกคนด้วยถ้าเจออะไรมาจากนี้เป็นต้นไป
ก็ report มาได้ที่ผมโดยตรง

ส่งมาใน ด้อมผม เพราะผมจะอยู่ในด้อมของผม
มีอะไรมีรูปอะไรไปเจออะไรที่ไหนมา
ไปเจอตอนอที่ไหน
หรืออะไรใดที่แบบเอ๊ะบอกบอสหรือยัง

คือ ต่อจากนี้เป็นต้นไป
จะเป็นคนดูแลอิงฟ้าโดยตรง
และขอให้คนใกล้ชิดรวมถึงตินา
อย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของอิงฟ้านั่น
ไม่ว่าอิงฟ้าจะไปไหนก็ต้องไลน์บอกทุกครั้ง
หรือมีดราม่าอีกนะฮะ
อีกทั้งอิงฟ้าจะออกงานน้อยลงนะ
แล้วไม่ให้ไลฟ์ถ้าเหนื่อยให้ไปนอนไม่ใช่ไปเที่ยว
ทั้งนี้เนี่ย เพื่อเป้าหมายในการทำงานนะครับ
ก็คือมงกุฎมิสแกรนด์ที่มี
ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับน้ำแข็ง

ทีนี้รุ่นพี่รุ่นพี่มิสแกรนด์

ยังจำได้อยู่เลยเมื่อวันที่ยี่สิบคุณผู้ชม
น้ำเนี่ยค่ะที่น้ำเขาโพสต์

เป็นโพสต์ที่เคยออกมาโพสต์บอกว่าเขาดีกัน

นี่นี่ นี่ในสี ส้มๆใช่ ที่เบ้ปากเบะปากเนี่ยแหละค่ะคือเขาต้องการจะบอก อ๋อที่เบะปาก เนี่ยนะเบะ ปากเนี่ยนะ

ปรากฏว่าเมื่อวานเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วเขาดีกันแล้วไง
เอ้างั้นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน เราเป็นอะไรเอ่ยล่าสุดค่ะมาอัดคลิปฮาฮา จะเป็นอะไรเอ่ย

ตอนนี้ร้านน้ำอาหารสัตว์ค่อนข้างที่จะสต๊อกอาหารไม่
พอพอชกโกโก้คนเดียวก็ปาไปสิบตันแล้วครับอาหารเม็ด อ๋อ อะแซว

คือเขาก็แซวกันว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบทะเลาะกันบดีกัน
เดี๋ยวเราก็กลายเป็นหมาสิเวลาที่เราไปวิภาควิจารณ์เขา
นี่ไงร้านน้ำอาหารสัตว์สต๊อกก็เลยไม่พอแล้วนะจ๊ะ เออ เออครับ

แหมความร้อนของไฟมันถูกดับได้เรียบร้อยแต่